ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคดีสลดสังคมคุณผู้ชมค่ะ

เอาลูกของตัวเองลูกสาวนะ
เร่ขายให้กับผู้ชายคนนึงคือ
ให้เขาล่วงละเมิดทางเพศแลกกับเงินสองสามร้อยบาท
ที่มันยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือผู้ชายคนนั้นน่ะ
เป็นพ่อแท้ของเด็กด้วยนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ทั้งตัวพ่อแล้วก็ตัวแม่ถูกขังอยู่ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเซาแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรพนมสารคามค่ะนำตัวแม่แท้วัยยี่สิบแปดปี
และนายวินัยพรมทองสุกวัยห้าสิบสองปี
ผู้ต้องหาในคดีกระทำชำราวเด็กหญิงอายุห้าขวบ
ขึ้นรถคุมขังนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทำเรื่องคัดค้านการ
ประกันตัวต่อศาลเพราะว่าเป็นคดีที่ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกหดหู่และสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
เรื่องต้นแม่เด็กให้การกับตำรวจเลยนะคะว่า
จริงแล้วนายวินัยที่ล่วงละเมิดเด็กวัยห้าขวบคนนี้
ก็คือพ่อแท้ของเด็กนั่นแหละ
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เธอท้อง
คือต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงเนี่ยมีผู้ชายหลายคนมีสามีหลายคน
แล้วปรากฏว่าตอนที่ท้องเนี่ยเธอก็บอกกับนายวินัยแล้วนะว่า
ลูกในท้องเนี่ยคือลูกของนายวินัยแต่นายวินัยไม่เชื่อไม่ยอมรับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้พูดคุยกับตาของเด็กหญิงนะคะ
ก็เล่าบอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่า
นายวินัยผู้ต้องหาเนี่ยคืออย่างที่บอกคือพ่อแท้นั่นแหละ
แต่ไม่เชื่อแต่ถึงจะไม่เชื่อก็ยังไปมาหาสู่ที่บ้านเป็นประจำ
แล้วก็พากันออกไปเที่ยวนอกบ้านขับรถมาส่งแบบนี้ตลอดเลย
แต่ตาไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าไอ้ที่มารับที่บ้านแล้วออกไปข้างนอกเนี่ย
เอาไปทำอะไรพอรู้เรื่องนะตาบอกว่าแค้นใจมาก
แค้นใจจริงแค้นใจทั้งตัวผู้ชายและแค้นใจลูกสาวด้วย
คุณตาบอกว่าลูกสาวเป็นคนสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สลดใจกับเรื่องแบบนี้ที่มันต้องมาเกิดขึ้นกับครอบครัวค่ะ
ถ้าผมรู้พอจับมานานแล้ว นี่ผมไม่รู้ก็คิดว่าเขาเป็นพ่อแม่ลูกกัน ผมก็รู้รู้แค่นั้นนะว่าเออเขามารับกันวันอาทิตย์ เขาบอกนอนมาหลับเลย ห่วงหลานคิดถึงหลานไม่รู้ลูกสาวผมแม่ ไม่ไหว มันมันแม่น้องหมา ส่วนป้าของหญิงวัย ยี่สิบแปด ปีก็ให้ข้อมูลนะคะว่า
ก็หลานสาวรับสารภาพว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
คุณป้าบอกโกรธมากถ้ารู้ก่อนหน้านี้นะ
จะแจ้งตำรวจมาจัดการกับหลานสาวตัวเองด้วย
แล้วปกติแล้วเนี่ยน้องวัยห้าขวบเนี่ยค่ะ

ทั้งคุณตาทั้งคุณป้าก็เลยบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยจริง
เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จากกระแสร่ำลือเลยนะว่ามีแม่คนหนึ่งพาลูกออกเร่ขายบริการ
ตอนแรกชาวบ้านก็ไม่เชื่อคือมันจะมีใครทำได้ขนาดนั้น

ทั้งสามคนเนี่ยก็มักจะออกไปเที่ยวนอกบ้านในลักษณะของพ่อแม่ลูกอะค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พอเรื่องมันแดงตอนตำรวจจับจับได้คาหนังคาเขาเลยนะ
อยู่หลังรถกระบะน้องไม่ได้สวมกางเกงไม่ได้สวมชั้นใน
ผู้ชายซิปยังไม่ทันได้รูดด้วยซ้ำ

พอชาวบ้านรู้เรื่องชาวบ้านบอกเลยว่าโอ้โห
รับไม่ได้รับไม่ได้จริงแล้วก็สงสารเด็กมาก
ว่าในอนาคตเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง
เพราะว่าคือนักข่าวเองก็พยายามถามนายวินัย
ที่เป็นผู้ต้องหาว่ารู้หรือเปล่าว่านี่คือลูกของตนเอง
รู้ไหมว่าน้องคือลูกแท้เขาก็ไม่ตอบไม่ตอบอะไรเลย
ไม่รู้ว่าการที่เขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปแล้วสี่ห้าปีแล้วเนี่ย

แต่สุดท้ายคนที่เขาทำก็คือลูกของเขานั่นแหละนะครับคุณผู้ชม